ผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยนะครับ
วันนี้ที่แถลงออกมาโดยสบคนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ตัวเลขนะครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยนะฮะนี่เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับ
ที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่ในไทยไม่ถึงร้อย
แล้วถ้านับเป็นวันที่ไม่ถึงห้าสิบเนี่ยนี่คือวันที่ห้านะ
เรามีไม่เกินห้าสิบคนมาห้าวันแล้ว ตอนนี้เอาเป็นลำดับขั้นตอนคือ
ลุ้นให้วันไหนเนี่ย เป็นตัวเลขหลักเดียว แล้วจะได้รักษาให้หายกันนะครับ
วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือสบคแถลงว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นสามสิบรายนะครับ
แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายเดิม
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด สิบเก้า ราย
เป็นกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่เลยสามรายนะครับ
คือคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศหนึ่ง
แล้วก็ไปจุดที่เป็นที่ชุมนุมชน
มีที่ต้องสอบสวนโรคหาแหล่งติดเชื้ออยู่เจ็ดนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
และอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐอีกหนึ่ง
โดยเดินทางกลับมาจากสหรัฐนะครับ

มีผู้ที่ได้รับการรักษาจนหายนะฮะ

และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มในวันนี้สองศพด้วยกัน

เป็นหญิงไทยอายุหกสิบห้าปี
ค้าขายอาหารอยู่ที่ถนนคนเดิน
แล้วก็มีโรคประจำตัวคือเบาหวานไตเรื้อรัง

มีคนในบ้านเนี่ยป่วยเป็นโควิดสิบเก้า
เริ่มป่วยวันที่เจ็ดมีนาคมนะครับ

อาการไข้สูงไอแล้วก็ไปซื้อยามาทานเอง

ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่

แล้วก็ต้องตรวจหาเชื้อนะครับ
หลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ตรวจหาเชื้อไป
มีนาคมผลตรวจออกมาบอกว่าเธอติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็เข้ารักษาในโรงพยาบาลของรัฐนะฮะ

สิบเก้ามีนาคมแพทย์ได้ให้ยาฟาวิพิราเวีย
แล้วยี่สิบหกมีนาคม ไม่รู้สึกตัวค่ะนะฮะ

จนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อสิบสามเมษายนนะครับ
ส่วนอีกศพหนึ่งที่เสียชีวิตนะครับ
คือผู้ชายไทยอายุหกสิบปีนะฮะ

ตามยอดสะสมในขณะนี้
ไปร่วมพิธีทางศาสนาที่อินโดนีเซีย ยี่สิบสี่ มีนาคม

แล้วมีอาการป่วยเมื่อสองเมษายนด้วยอาการไข้สูง
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในอายุทยา
ส่งตรวจเชื้อพบป่วยโควิดสิบเก้า
จากนั้นอาการแย่ลงเรื่อยนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อสิบสี่เมษายน
ยอดสะสมทั้งหมดณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ป่วยสะสมติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทย

รวม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
ยังอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม รายนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตไปสี่สิบสามศพ
ส่วนเรื่องการเดินทางกลับประเทศไทย

ที่มีข่าวว่าโอ้โหจะเข้ามาถึงสามพันคน

นายแพทย์ทวีสินโคศกสบคบอกว่า
ตัวเลขนี้ไม่ขอยืนยันนะฮะ

การเข้าไทยนั้นยังไงซะ
เมื่อเข้ามาแล้วเราก็สามารถที่จะรองรับ

ไม่เกินวันละสองร้อยคนอยู่แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูตัวเลขเป็นวันอีกทีหนึ่งนะครับ
ส่วนเรื่องการเดินทางเข้ามาไทยแล้วเรามีการ
ชะลอการเดินทางเข้าประเทศเนี่ยนะครับ
สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยออกประกาศขยายเวลา
ห้ามอากาศยานขนส่งคนจากต่างประเทศบินเข้าไทย
โดยขยายออกไปจนถึงวันที่สิบเก้า สามสิบเมษายน
จากเดิมให้ถึง สิบเก้า เมษายนเนี่ยขยายไปอีกนะครับ
ขยายไปถึงนู่นเลยฮะสิ้นเดือนเลยครับสามสิบเมษายน
เพื่อความต่อเนื่องในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
จะได้ยุติลงเร็วนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้มีข่าวดีนะฮะ
ผู้ที่ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ย
คนที่อายุน้อยที่สุดเลยนะเป็นเด็กอายุหนึ่งเดือนนะฮะ
คุณเขียนมาสอนท่านผู้ชมเด็กอายุหนึ่งเดือนนะครับ
โพสต์ภาพของผู้ป่วยโควิดสิบเก้าของไทยอายุน้อยที่สุดคือหนึ่งเดือน
หนูน้อยคนนี้ คือรักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราชนราดูนนะครับ
แล้วคุณสาธิตก็ระบุข้อความบอกว่า
พยาบาลแจ้งว่าช่วงแรกน้องมีอาการเหนื่อยเล็กน้อย
อดมีน้ำนิดหน่อยเมื่อทานยาต้านไวรัสไปแล้ว
ทำให้หลังทานยาดูดนมได้น้อยลงแต่ขณะ
ขึ้นดูดนมได้ดีกินอิ่มนอนหลับ

แล้วก็รอดูผลกันต่อไปนี่ฮะ

ขอให้สบายใจได้เกี่ยวกับอาการของ